ใช่ค่ะวันนี้มีข่าวบันเทิงหลากหลายเรื่องราวนะคะมาบอกเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันค่ะ
ข่าวแรกของเราในวันนี้ต้องขออนุญาตบอกเล่าถึงข่าวเศร้ากันก่อนนะคะของวงการบันเทิงค่ะ
ได้สูญเสียนักแสดงรุ่นเก่าฝีมือดีท่านหนึ่งนะคะอย่างคุณจกโสรสไปอย่างไม่มีวันกลับค่ะ
วงการบันเทิงพบกับความสูญเสียตั้งแต่ต้นปี
ล่าสุดนักแสดงรุ่นใหญ่ที่แฟนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดี
ในบทของตัวร้ายจกโสลดอัธสิริค่ะ
ได้เสียชีวิตอย่างสงบด้วยโรคมะเร็ง
หลังจากที่รักษาตัวอยู่นาน
เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมช่วงประมาณ เจ็ดโมงเช้าค่ะ
โดยครอบครัวจะทำพิธีรดน้ำศพที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขน
วันจันทร์ที่ แปด มกราคมนี้ เวลา สิบหก นาฬิกา
และจะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพไปจนถึงคืนวันที่สิบมกราคม
และมีการเผาในวันที่ สิบเอ็ด มกราคมค่ะ
คุณจกโสรสมีผลงานการแสดงทั้งหนังและละคร
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตะวันเดือดมาเฟียที่รักสุภาพบุรุษจุธาเทพตอนคุณชายรณพี

หลายคนบอกว่าคุณจกโสรสเองนะคะถือว่าเป็นตำนานในยุคแรกเลย
สำหรับนักเลงที่แซวหญิงในละคร
อันนี้พูดถึงในละครนะคะบอกว่าสร้างเสียงหัวเราะได้เหมือนกัน
เพราะว่าในชีวิตจริงคุณจกเองเป็นคนที่ค่อนข้างเฮฮา
มักจะมีการโพสต์เฟซบุ๊คคำคมแล้วก็มุกตลกต่างอยู่บ่อยนั่นเอง
ค่ะก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ
หลากหลายบทบาทนะคะรวมถึงค่ะคุณภาพครับแก้วแน่นอน
ไม่งั้นไม่มีผลงานวงการในวงการบันเทิงมายาวนานอย่างนี้แน่นอนนะคะ